สะดุดอย่างนี้เลยนะสะดุดอะไรสะดุดแล้วก็สะดุ้งด้วยกล้ามเขาเป็นคลื่นเป็นลอนอย่างนี้เลย
เอามือทาบอกกันไปแหมหลายคนบอกว่าดูแล้วกลืนน้ำลายเอือกเลย
พี่อาร์ตยอมรับตรงกับบันเทิงไทยรัฐว่าที่ชอบโพสต์อ่อยบ่อยนี่นะมันเป็นความตั้งใจ
เพราะว่าอยากให้แฟนได้เห็นความแข็งแกร่งของร่างกายชายวัยสี่
สิบคนนี้โอ้โห ถูกต้องและทุกวันนี้ค่ะพี่อาร์ตเขาจะเล่นฟิตเนสที่บ้านวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง สี่สิบแล้วเหรอ
ดูแลตัวเองทุกวันเลยเขามีเป้าหมายสำคัญค่ะนั่นก็คือการถ่ายนูตครั้งแรกในชีวิต
ใช้คำนี้เลยคุณผู้ชมพี่อาร์ตบอกเองแบบนี้นะคือตั้งใจจะถ่ายเก็บไว้เป็นโปรไฟล์ส่วนตัว
เอาไว้ดูแบบว่าให้มันแบบจดจำไว้ว่าครั้งหนึ่งตอนฉันอายุสี่สิบเนี่ยหุ่นฉันเป็นแบบนี้
แล้วเห็นฟิตหล่อแบบนี้นะเราถามว่าเรื่องหัวใจมีใครดูแลอย่างพี่
อาร์ตย้ำมาว่าแฟนมันหายากกว่ากล้ามอีกนะโอ้จะอะไรขนาดไหน
ไปถามแจ๊กกะลีนสิเขาล้วงความลับมาให้ด้วยกับพี่อาร์ตค่ะ
เราอยากให้คนที่อายุอย่าบอกว่าตัวเองแก่เราอยากเป็นแรงบันดาลใจ
อย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห ของจริงนี่ก็คือว่าตาแตกเหมือนกันนะคะคือ

แต่ว่าช่วงนี้จริงต้องถ่ายแล้ว
แต่ช่วงนี้เดือนนี้มันแน่นมาก
กะว่า อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปิดกล้องแล้ว ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเอาขอสักเดือนเต็มที่แบบ

สี่วันสี่วันแล้วหลังจากสี่หลังจากเดือนนั้นคือถ่ายเลย

มันมายากกว่ากล้ามอีกนะ
เดี๋ยวแตะเดี๋ยวจับเดี๋ยว เดี๋ยวอยากให้
นี่นะให้ทุกคนได้ดู ไม่ต้องพูดว่าอยากจะให้ถึงวันเกิดเขา
แค่พูดว่าอยากดูภาพที่เขาจะถ่ายก็พอ

ดิฉันรู้ ดูภาพพี่อาร์ตนี่สดชื่นนะ ยิ่งกว่าสูดยาดมอีกคุณผู้ชม